ในส่วนของทีมลุ้นหนีตกชั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ครับเสมอกับสุโขทัยศูนย์ประตูต่อศูนย์
เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนนครับ
แต่ว่าสุพรรณบุรีเหลือโปรแกรมอีกเพียงสองนัดนะครับ
ก็ส่งผลให้ชลบุรีนั้นก็จะอยู่รอดบนลีกสูงสุดได้สำเร็จ
ซึ่งทางผู้บริหารสโมสรยืนยันว่าปีหน้านะครับ
ชลบุรีฟอร์มจะไม่เหมือนปีนี้อย่างแน่นอนครับ
ขณะที่สุพรรณบุรีเมื่อวานก็มีประเด็นเกิดขึ้นนะครับ
ในเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
แต่ว่าในเกมนี้ครับมีจุดเปลี่ยนก็คือสุพรรณทองสงนะครับ
ซึ่งเป็นกัปตันทีมเนี่ยโดนใบแดงในเกมนะครับ
แล้วก็มีส่วนที่ทำให้ทีมพ่ายแพ้ด้วยหนึ่งต่อสองนะครับ
หลังจบเกมเนี่ยสุพรรณทองสงก็ได้โพสต์ข้อความยืนยันถึงความรักในทีมบ้านเกิดนะครับ
ยืนยันว่าเขาเนี่ยเต็มที่กับทุกเกมที่ผ่านมาครับ
แล้วก็ขอยอมรับกับความผิดพลาดในเกมนี้
แต่อย่างไรก็ตามครับยังคงมีลุ้นที่จะอยู่รอดก็ขอให้แฟนๆเชื่อมั่นในทีมต่อไปนะครับ
เงื่อนไขการอยู่รอดของสุพรรณบุรีก็คือในเกมกลางสัปดาห์ซึ่งเป็นเกมตกค้างนะครับ
จะต้องเก็บหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ

แต่เงื่อนไขสำคัญคือกลางสัปดาห์ต้องมีแต้มไว้ก่อนครับ
ไปกันที่เรื่องราวของโค้ชเชครับเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเทควันโดทีมชาติไทยนะครับ
ก็เปิดเผยความคืบหน้าการขอสัญชาติไทยของตัวเองนะครับ
บอกว่าเวลานี้เนี่ยความคืบหน้าในการขอสัญชาติคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ส่วนตัวก็อยากได้สัญชาติไทยก่อนพาจอมทัพเทควันโดไปลุ้นเหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในฐานะของคนไทยครับ
แต่ในช่วงระหว่างรอดำเนินการนะครับก็รอคอยโอกาสที่จะเดินทางไปกราบนมัสการสมเด็จธงชัย
หรือว่าที่คนไทยเรารู้จักกันในนามของเจ้าคุณธงชัยนะครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรซึ่งก็ถือเป็นพระเกจิชื่อดังที่ตัวเองให้ความเคารพมานานครับ
แล้วก็ได้ให้ช่วยในเรื่องของการคำนวณและตั้งชื่อภาษาไทยและนามสกุลให้กับตัวเอง

ถ้าเกิดว่าได้รับไฟเขียวก็พร้อมที่จะใช้ชื่อนี้ในบัตรประชาชนเลยครับ
เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับหลังจากนี้ถ้าการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
ว่าชื่อไทยอย่างเป็นทางการของโค้ชเชนั้นจะมีชื่อว่าอะไรครับ